แต่ว่าเหตุการณ์นี้แม่ลูกคู่นี้ไม่ค่อยเยี่ยมเท่าไหร่
ลืมบัตรเอาไว้นึกขึ้นได้เดินกลับไปเอา
ไปเจอแม่ลูกคู่หนึ่งถือเอาไว้เก็บได้
ผู้หญิงก็บอกว่าอ๋อของของหนูเองค่ะลืมเอาไว้
แม่ลูกบอกว่าถ้าอยากได้เอามาสามร้อยเดี๋ยวคืนให้

นี่จะบอกว่าผิดข้อหายักยอกทรัพย์นะคะ
เป็นอย่างนั้นไปซะเธอก็เอาไม่มีค่ะต่อรอง
ไปไปมามาแปดสิบบาท

ไม่ได้อันนี้มันคือการเรียกค่าถ่ายเลยนะ

เหตุการณ์นี้คือมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าพัฒนารินรินศรีสวรรค์

คือคุณพัฒนารินเป็นนายจ้าง
เอานึกขึ้นได้เอาเดินกลับไปสิครับ

คนแชร์เยอะมากคนคอมเมนต์เยอะเห็นใจ
แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่แม่ลูกเขาทำกัน
แล้วก็แนะนำให้เจ้าของบัตรไปแจ้งความ
คือทีมข่าวก็เดินทางไปคุยขยายความกันต่อ
นายจ้างคนนี้เขาทำธุรกิจขายกุ้งสดปูสดในตลาดหนองไผ่เพชรบูรณ์
ตอนเที่ยงของวันพุธที่สิบเก้าที่ผ่านมา
ลูกจ้างคนนั้นคือนางสาวธิดาพรคำกลิ่น

มันคือภัยสังคมมันคือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
คือเขาลืมเอาไว้คุณเก็บได้คุณก็คืนเข้าไปสิ

มันเป็นการทำความดีด้วยซ้ำไปถูกไหม
ในการคืนของให้เขาไปอะไรแบบนี้นะฮะ

ถ้าใครเก็บบัตรคนอื่นได้ นะฮะ
แล้วคุณเจตนาดีคุณก็เอาไปให้กับธนาคารก็ได้

ไม่ควรจะมาเรียกร้องเงินเป็นค่าถ่ายแบบนี้

แล้วทีนี้มันเราก็กลัวว่าเขาจะไปทำที่อื่นด้วย แต่
เด็กเขาบอกว่าไม่เคยเห็นหน้า
คงจะไม่ใช่คนหนองไผ่ หนูก็กลัวว่าจะตะเวนไปตามตามตู้ เอ ที เอ็ม อะ
ก็เดี๋ยวจะให้เด็กไปขอหลักฐานเป็นรูป กล้องวงจรปิดข้างหน้าตู้ เอ ที เอ็ม

เอาตังค์ขอตังค์สามร้อย หนูบอกหนูไม่มีค่ะหนูทำงานวันละสามร้อยหนูจะเอาตังค์ไหนมาให้ หนูบอกว่ามีแค่แปดสิบบาท เขาบอกว่างั้นแปดสิบบาทงั้นก็เอาแปดสิบก็ได้ โอ้
ยิ่งฟังก็ยิ่งละห่อละเหี่ยวใจสามร้อยมันคือค่าแรงของเจ้าของบัตรอะ
ในวันนั้นเขาได้ค่าแรงวันละสามร้อยแล้วเขาบอกว่าเขามีเงินแค่แปดสิบบาท
แม่ลูกก็บอกว่าอะแปดสิบก็เอา ก็เลยเอาไปแปดสิบ โอ้โห เฮ้ย
เจ้าของบัตรเขาบอกว่าเท่าที่จำได้นะแม่ลูกคู่นั้นแม่เขาบอกว่าน่าจะเป็นอายุสัก สี่สิบห้า ห้าสิบ ได้
ผมอยากสกหน่อยผิวคล้ำส่วนลูกเนี่ยน่าจะอายุสิบประมาณเป็นเยาวชนสิบหก สิบเจ็ดอะไรประมาณนี้
แต่ว่าจำทะเบียนไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีการย้อนกลับไปขอธนาคารดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็จะไปแจ้งความที่สะพรหนองไผ่เพราะว่ามันก็ผิดมันเอาผิดข้อหายักยอกทรัพย์ได้เหมือนกันนะ